เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์กับเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทยสัปดาห์นี้

เริ่มการเรียนรู้กันที่ขนมจีนซาวน้ำสูตรโบราณ
เมนูเส้นคลายร้อนที่เกิดจากภูมิปัญญาด้านอาหารของทางภาคกลางของไทย
ต่อด้วยโมฮิงกาขนมจีนประจำชาติของประเทศเมียนมา
และบูนทางขนมจีนประเทศเวียดนามที่เชื่อว่าทานแล้วจะอายุยืนยาว
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า